นัดพบคืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณสิริวัณรักษัตริย
พร้อมที่จะรายงานสดมาจากที่นั่นแล้วนะคะ

ค่ะคุณสุภาษาราคุณจุธารัฐค่ะ
วันนี้มีกิจกรรมกีฬาสีประชาชนและทรราชของกลุ่มทะลุฟ้านะคะ
ซึ่งกิจกรรมทางกลุ่มทะลุฟ้าก็บอกว่า
จะเริ่มจัดตั้งแต่เวลาสิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ

ก็มีการเริ่มที่จะตั้งเวทีของกลุ่มทะลุฟ้าแล้วนะคะ
มีการประกาศให้มวลชนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ
ให้ไปตั้งขบวนกันที่แยกคอกวัวค่ะ
ในเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
จากนั้นจะมีขบวนพาเรทเดินเท้าตั้งแต่แยกคอกบัว
มาที่อนุสาวรีประชาธิปไตยค่ะ
จะมีการทำกิจกรรมแข่งกีฬาสีนะคะ
วันนี้เนี่ยมีการจัดกิจกรรมกีฬาสีหลายอย่างเลยค่ะ
ว่าจะเป็นฟุตซอลนะคะชักเขย่อ
ปิดตาตีตู่วิ่งวิบาก
แล้วก็มีการเล่นสเก็ตด้วยนะคะ

แล้วก็จะมีการไฮปาร์คตอกย้ำความล้มเหลวของระบอบประยุทธ์ค่ะ
ซึ่งสีสันในวันนี้นะคะ
ก็จะมีการจัดเชียร์ลีดเดอร์ขบวนพาเรท
แล้วก็จะมีการปลาใสช่วงสุดท้ายนะคะ สร้างความหวัง

กิจกรรมทางกลุ่มทะลุฟ้าก็บอกว่า
จะมีการจัดกิจกรรมเสร็จสิ้นภายในเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
วันนี้ไม่มีการปิดถนน ทั้งหมดบริเวณรอบอนุสาวรีประชาธิปไตยค่ะ
ส่วนที่อนุสาวรีประชาธิปไตยนะคะ
เดี๋ยวไปดูนะคะมีการนำทงสายรุ้งนะคะ
ไปปักไว้ตรงสัญลักษณ์ตรงพานที่เป็น อนุสาวรีประชาธิปไตยนะคะ
วันนี้ค่ะก็มีการนำนกกระดาษนะคะ
ปักไว้โดยรอบเพื่อที่จะเป็นการแสดงสัญลักษณ์เช่นกันค่ะ
ต้องติดตามนะคะว่าวันนี้จะมีการแข่งขันกีฬาสีนะคะ
ทางแก่นนำก็บอกนะคะว่าหลังจากกิจกรรมวันนี้เสร็จสิ้นตั้งแต่เวลา สิบเก้า
สามสิบนาทีทุกอย่างก็จะแยกย้ายนะคะไม่มีการไปต่อ
แล้วก็ทุกอย่างกิจกรรมวันนี้ก็จะจัดโดยสงบและสันติค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะที่ทางกลุ่มทะลุฟ้าได้จัดกีฬาสีค่ะ
ซึ่งจะเริ่มในเวลาสิบหกนาฬิกาค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ

ก็คาดหมายว่าจะไม่มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ
เป็นการชุมนุมกันอย่างสงบในวันนี้ตามที่เขาได้บอกไว้